กรณีน้องต่อหายตัวนะครับคุณผู้ชมฮะ
เข้าเครื่องจับเท็จหรือยังพ่อกับแม่ยังครับแต่ว่ามีหลักฐานใหม่
เป็นภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่เห็นแม่ของน้องต่อเนี่ย
พาน้องต่อไปหาหมอเมื่อสี่กุมภาพันธ์คุณผู้ชมครับ
เป็นภาพสุดท้ายจริงแล้วก่อนที่น้องต่อจะหายตัวไปครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะ นี่ฮะ นี่ฮะนิ่มน้องต่อประสานค่ะ อืม
ผ่านหน้าจอผ่านหน้าจอไปแล้วนะ ตำรวจนะครับ
นำตัวนายสิทธิโชคนะครับหรือว่าพุทธกับนางสาวนิ่ม
พ่อและแม่ของน้องต่อนะฮะเด็กชายอายุแปดเดือน
ที่หายตัวปริศนาไปสอบปากคำที่สพบังหลวง ในประเด็นอื่นที่ยังสงสัยอยู่
ยังไม่ได้เอาไปเข้าเครื่องจับเท็จนะ นางสาวนิ่มบอกว่า
หลังจากให้ปากคำเสร็จสิ้นช่วงสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตำรวจบอกว่าไม่ต้องเข้าเครื่องจับเท็จแล้วแต่หากจะพาเข้าเครื่องจับเท็จ
จะแจ้งอีกทีนะเธอยืนยันว่าพร้อม
พร้อมที่จะเข้าเครื่องจับเท็จเมื่อไหร่ก็ได้
แล้วเมื่อแปดโมงเช้าคุณผู้ชมครับ
ขับรถมารับเธอกับสามีไปที่บ้านของผู้ใหญ่บ้าน
เพื่อสอบถามว่าสิ่งที่เธอให้สัมภาษณ์กับการสอบปากคำเป็นความจริงหรือเปล่า
ซึ่งเธอเธอยืนยันแบบนี้ครับ
ก็ไปคุยเรื่องเรื่องเรื่องน้องเลยนะ

เองไม่ได้ทำถ้าเกิดเองรู้เองก็บอกผู้ใหญ่อะไรพวกนี้
ผู้ใหญ่ไม่ใช่ตำรวจบอกผู้ใหญ่ได้
ใช่ค่ะก็คือพร้อมตลอดที่พร้อมที่จะเข้าเครื่องจับเท็จอะค่ะ
การเข้าเครื่องจับเท็จเราคิดว่ามันช่วยเคลียร์ตัวเองได้ยัง
ก็เคลียร์เรื่องสังคมค่ะ
ว่า เราเขามองเราอย่างนู้นอย่างนี้คือเราก็มั่นใจในตัวเองเหมือนกัน
ว่าเราไม่ไม่ได้ ไม่ได้โกหกไม่ได้ เอาน้องไปไม่ได้ทำอะไรน้องเนี่ยค่ะ
นายเอกลักษณ์ลมชมแขหัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหายเพื่อการต่อต้านการค้ามนุษย์ครับ
มูลนิธิกระจกเงานะฮะมาที่สพบังหลวงครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้แม่น้องต่อนะฮะได้ประสานมาที่มูลนิธิบอกว่าไม่สบายใจเลยเกี่ยวกับขั้นตอนต่าง
เพราะใช้เวลานานแล้วก็โทรศัพท์ถูกนำไปตรวจสอบ
มีความลำบากในการติดต่อสื่อสาร
หากย้อนไปดูคดีคนหายในอดีตนะครับ
ก็สามารถนำเปรียบเทียบกับกรณีนี้ได้
ในฐานะหน่วยงานตามหาคนหาย
ก็อยากจะคุยกับพ่อแม่เด็กอีกครั้งนะ

ไม่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของลูก
ก็ต้องได้รับความเป็นธรรมจากสังคมด้วยครับ ถึงตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ เราในฐานะหน่วยงานตามหาคนหายก็อยากจะได้คุยกับกับพ่อแม่เขาอีกครั้งหนึ่งนะครับจนถึงเวลานี้เนี่ย การตัดสินใจรายละเอียดต่างๆหรือข้อมูลบางอย่างที่อาจจะยังไม่ได้บอกกับเราหรืออาจจะยังไม่ได้พูดเนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มที่ที่ที่สื่อสารออกมาได้
เขาเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการหายไปเนี่ยก็จำเป็นจะต้องได้รับความเป็นธรรมด้วย
คุณผู้ชมครับทีมข่าวได้หลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
สองนาฬิกายี่สิบนาทีสี่กุมภาพันธ์ครับ

เป็นเวลาที่ก่อนน้องต่อจะหายตัวไปครับ
วันดังกล่าวในต่อมีไข้สูง สามสิบแปดจุดเจ็ด องศาเซลเซียสครับ
แล้วก็นิ่มเนี่ยอุ้มน้องต่อนั่งซ้อนท้ายรถจักรยายนพ่วงข้างสีน้ำเงิน
มีนายประสานคือพ่อของนิ่มนะฮะ
เป็นคนขี่พาไปไปที่สถานีอนามัยอบตบางไซป่าจังหวัดนครปฐมครับ
ซึ่งกล้องวงจรปิดจะเห็นนะฮะว่านิ่มเนี่ยอุ้มน้องต่ออยู่ในมือครับ
กล้องวงจรปิดจับภาพรถจักรยายนพ่วงข้างสีน้ำเงินคันเดิม
ขี่กลับบ้านหลังจากหาหมอเสร็จแล้วโดยมีนายประสานไปแล้วครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปฮะ
เป็นผู้ขับขี่ฮะแต่นางสาวนิ่มเปลี่ยนตำแหน่งการนั่ง
คือนั่งบนพื้นที่วางของบนรถพ่วงข้างเนี่ย
คือกล้องมุมนี้อาจจะไม่เห็นน้องต่อนะแต่นางสาวนิ่มยืนยันว่า
เห็นไหมคุณผู้ชมดูสิ ที่เราชี้อยู่ในตรงนี้ใช่น้องต่อไหม
กล้องมุมนี้อาจจะไม่เห็นน้องต่อนางสาวนิ่มยืนยันว่า
อุ้มลูกกลับบ้านมาด้วยจริงนี่แหละภาพสุดท้ายครับ
นิ่มมีหลักฐานเป็นภาพประหลอดวัดไข้ซึ่งวันนั้นนะวัดไข้น้องต่อได้ สามสิบแปดจุดเจ็ด องศาเซลเซียส
อย่างที่ผมบอกไปแล้วก็พาน้องต่อกลับบ้านไม่ได้พาไปที่ไหนครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ